วันนี้มีข่าวใหญ่หลายเรื่องแล้วก็มีหลายเรื่องที่หลายคนจับตาดูกันอยู่นะคะ
แหมวันที่ ยี่สิบเจ็ด คนก็รอดูแหละว่านางสาวยิ่งลักษณ์มาไหม
แต่หลายคนก็คาดการณ์แล้วค่ะว่าคงจะไม่มานะคะ
วันนี้คุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกับประเด็นข่าวต่างๆเนี่ย
ได้ตลอดเหมือนเดิมนะคะเรารออ่านอยู่
ใช่ครับเรื่องของการเมืองก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
มาเริ่มกับบรรยากาศที่ศาลกันก่อนคุณผู้ชม
สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

คดีปล่อยปะละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการจำนำข้าว
ของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณรับพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
สื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาตินะคะรวมไปถึงมวลชนค่ะ
ยังคงปักหลักรอฟังคำตัดสินของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ประจำสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ได้แจ้งให้สื่อมวลชนรับทราบว่า
องค์คณะผู้พิพากษาได้เดินทางมาประชุมตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
เพื่อจัดทำคำวินิจฉัยกลางในคดีปล่อยปละละเลย
ไม่ดำเนินการระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าว
ทำให้รัฐเสียหายกว่า ห้าแสนล้านบาท
ซึ่งมีนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลย
สารได้นัดฟังคำพิพากษามาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มาและขอเลื่อน
ในครั้งนี้จึงสามารถอ่านคำพิพากษาได้

โดยสารเริ่มอ่านคำพิพากษาแล้วตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
ที่ก่อนหน้านี้นางสาวธัญพรจันสกุลพรกรรมการบริษัทศิราลัยจำกัด
จำเลยที่ ยี่สิบเอ็ด ลูกสาวนายอภิชาติชันสกุลพรหรือเสียเปียง
หลบหนีเจ้าหน้าที่ของศาลก็ได้แจ้งนะคะว่าในวันนี้จำเลยไม่มาปรากฏ ปรากฏตัวต่อศาล
หลังสารออกหมายจับไปแล้วหนึ่งเดือนองค์คณะผู้พิพากษาจึงได้ประชุม
และปรึกษาแล้วว่าจะไม่ขึ้นนั่งบันลังแต่ให้มีคำพิพากษาจำคุกเป็นเวลาสี่ปี
และออกหมายจับเพื่อมารับโทษต่อไป
ด้านนายนรวิทย์ล่าแหล่งทนายความนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจนถึงขณะนี้
ยังไม่ได้รับการประสานหรือติดต่อเกี่ยวกับเรื่องคดีจากนางสาวยิ่งลักษณ์
แต่ทีมทนายก็ต้องทำหน้าที่ตามปกติส่วนแนวทางการยื่นอุทธรณ์ยังไม่สามารถระบุได้
เพราะต้องรอฟังคำพิพากษาให้เสร็จสิ้นก่อนค่ะ เอ่อยังเลยฮะยังท่านยังไม่ได้ติดต่อมาผมเองผมก็ยังไม่ เอ่อไม่รู้จะประสานท่านยังไงนะครับเพราะท่านยังไม่ได้ติดต่อมาเราก็ไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหน ก็โดยส่วนตัวผมก็น่าจะมีการติดตามอยู่แล้วฮะมีการติดตามก็ ก็คงจะทราบจากสื่อเอ่อเดี๋ยวรอฟังคำพิพากษาก่อนครับยังยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น เดี๋ยวขั้นตอนนั้นค่อยว่ากัน
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยโดยรอบ
เบื้องต้นยังไม่มีรายงานเหตุความไม่สงบรวมถึงกลุ่มผู้ไม่หวังดีหรือมือที่สาม
ที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์พร้อมเตือนกลุ่มผู้มาให้กำลังใจว่าให้ทำตามกฎหมายค่ะ
มีอัตราโทษจำคุกตั้งถึงหกเดือนนะฮะปรับห้าร้อยบาท
คือทุกอย่างเราก็ต้องเตรียมไว้ทุกเรื่อง
อย่างที่บอกเราจัดกำลังจิ๋วแต่แจ๋ว
บางทีเราก็ต้องทำอะไรทุกอย่างให้มันเกิดความเรียบร้อยให้มากที่สุดนะฮะ
สำหรับบรรยากาศที่ศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ยังคงมีมวลชนปักหลักรอฟังคำพิพากษา
โดยส่วนใหญ่รู้แล้วว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่เดินทางมา
แต่ก็ยังต้องการมาให้กำลังใจและส่วนใหญ่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะ
และทันทีที่ผลคำพิพากษาในคดีปล่อยปละละเลย
ให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ออกมานะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานผลให้ทราบทันที
ค่ะ รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ